ทุกคนที่เห็นต้องบอกเลยว่าโอ้ยหนูน้อยคนนี้
เอ็นดูมากค่ะครับเด็กผู้หญิงนะคะอายุแค่ห้าขวบเองไปบ่นตาทวด
แต่เธอเรียกว่าพ่อนะคะเขาจะเรียกว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าตลอด
ตาทวดอะล้อมวงกินเหล้าไม่ยอมกลับบ้าน
หนูน้อยคนนี้ไปตามกลับบ้านแล้วบ่นด้วย
แล้วก็นอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องกลับบ้าน
ทีหลังอย่ากินอีกเตือนหลายครั้งแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดกินเหล้าอีกเนี่ยไม่รักพ่อ
ครับ บ้านหลังนั้นเสร็จ
งคาเสร็จ บ้านหลังนั้นเสร็จ เตียงสองชั้นก็เสร็จ
หนูจะไปอยู่บ้านนั้นเลย ให้พ่ออยู่บ้านนี้กับน้าภูมินั่นน่ะ
เด็กอายุห้าขวบนะ

แล้วพูดเองนะไม่ได้มีใครสอนแบบให้ท่องมาพูดนะ
คิดเองพูดเองนะคะครับ
เป็นตาทวดนี่รีบวางแก้วเลยค่ะแล้วเดินกลับบ้านเลยค่ะ

ตานั่งหันหลังช่วยวางแก้วหรือเปล่าไม่รู้
ตาแบบก้มหน้าก้มตาเลยค่ะจ๋อยเลยค่ะ

เด็กหญิงเกณิกาอิ่มอุบลอายุห้าขวบนะคะ
น้องเข้าฟ่างค่ะอยู่ที่บ้านคลองแจ้งตำบลหนองน้ำใส
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คุณแม่ของน้องข้าวฟ่างคุณแม่สุธิดาบอกว่า
ปกติแล้วน้องข้าวฟ่างจะเรียกตาทวดคนที่อยู่ในคลิปว่าพ่อจ๋า
และเธอก็รักของเธอมากเธอจะเรียกพ่อ
ปกติน้องข้าวฟ่างไม่เคยว่าพ่อจ๋านะ
ใครจะมาว่าพ่อจ๋าน้องเข้าฟ่างเอามือปิดปากเลย
ไม่ให้พูดห้ามว่าเขารักของเขา
แต่งานนี้น้องข้าวฟ่างบอกอดไม่ได้จริงเดี๋ยวหนูว่าเอง
แล้วก็คนอื่นห้ามว่าใช่ไหม
ตำหนิแบบนี้เลยน้ำเสียงจริงจังด้วยนี่นะคะ
ทวดคนนี้ชื่อว่าในทรายกล้าหารอายุห้าสิบหกค่ะ
อึ้งสิคะไม่เถียงค่ะเถียงไม่ออก
ได้แต่นั่งรับฟังเหรนสุดที่รักเตือนสติค่ะ
ในทรายบอกว่าปกติ ก็ดื่มเหล้านะคะ

พอดีวันนั้นน่ะเพื่อนกับญาติมาหา

กลับบ้านช้าเหรนมาตามค่ะครับ

แล้วก็บ่นอย่างที่เห็นนี่แหละ

ทวดบอกว่าก็รู้ว่าเหรนเป็นห่วง
จะพยายามดื่มเหล้าให้น้อยลง

เดี๋ยวฟังเสียงอีกทีหนึ่งไหมคะ
วันนี้เราไปตามมาเจอแล้วครอบครัวนะฮะ
แต่ว่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกสักทีหนึ่ง

มันไปซื้อเหล้ากินอะ กระแสก็เอารูปให้ดูแล้ว กิน เยอะๆแล้วเมาอะ แล้ว ก็นอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ ต้องกลับบ้าน ทีหลังอย่ากินอีกเตือนหลายครั้งแล้วเนี่ย ถ้า อืม อืมอืม
กิดกินเหล้าอีกเนี่ยหนูไม่รักพ่อแล้ว บ้านหลังนั้นเสร็จมุงหลังคาเสร็จ บ้านหลังนั้นเสร็จ เตียงสองชั้นก็เสร็จ ครับ

นี่ แล้วคุณผู้

นี่ข้าวฟ่างใช่ไหม เสื้อสีเหลืองเนี่ยโอ้โหน่ารักเชียว ใช่ค่ะ
ทีมข่าวตามไปหาค่ะน้องเข้าฟ่างคุณแม่และตาทวดที่อยู่ในคลิปค่ะ
ที่ตลาดนัดผู้ใหญ่ปรีชาหมู่บ้านหนองน้ำใสอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เขาขายข้าวแกงกันตอนเย็นก็ยกเว้นวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ
ทวดหรือพ่อจ๋าค่ะบอกว่าทุกวันก็จะมาคอยดูแลทำกับข้าวให้น้องข้าวฟ่างกิน
แต่ช่วงสองวันนั้นน่ะตาดื่มเหล้าต่อเนื่องจริงยอมรับยอมรับผิด
รับผิดญาติมาหาเพื่อนมาหาแล้วน้องข้าวฟ่างเห็นตาทวดกินเหล้าทุกวันไง
ก็เลยเดินมาบ่นอย่างที่เห็นในคลิปนะคะแต่ที่น้องพูดวันนั้นเนี่ย
ทวดบอกว่าไม่ได้ดื่มเหล้าอีกเลยนะนับจากวันนั้นวันในคลิปอะนะ
หลังจากโดนหลานว่าวันนั้น ไม่ดื่มเลยยังไม่ได้ดื่มเลย
ตั้งใจจะเลิกเล่าให้ได้เลยครับเพราะว่ารักน้องข้าวฟ่างมาก
น้องข้าวฟ่างก็เลยบอกว่ารักพ่อจ๋ามากที่สุดค่ะถ้าพ่อจ๋าเลิกเล่าได้เนี่ยนะ
น้องเข้าฟ่างบอกว่าหนูมีรางวัลมอบให้พ่อจ๋าด้วยนะหนูจะเป็นเด็กดี
ตั้งใจเรียนเรียนให้เก่ง โอ้โห
พ่อจ๋า ถ้าพ่อจ๋าเลิกเหล้าจะมีรางวัลให้พ่อจ๋าไหมคะ มีรางวัลอะไรให้พ่อจ๋าคะ

ทำไมฉลาดแบบนี้ลูก จริง น่ารักมากนะบางคนบอกว่าดูแล้วเนี่ย
อยากให้ข้าวฟ่างช่วยมาวาดที่บ้านให้เหลือเกิน
เอาคลิปนี้ไปเปิดให้ดู ภาพนี้ไปเปิดเลย
คุณแม่ของน้องข้าวฟ่างบอกว่าเรื่องคำพูดคำจาของน้องข้าวฟ่างอะค่ะ ครับ
ที่ดูเป็นผู้ใหญ่เนาะแม่บอกแม่ไม่ได้สอนนะคะ
แต่น้องเข้าฟ่างอยู่กับผู้ใหญ่เยอะก็เลยจำคำพูดมาค่ะ
แล้วที่ไปดุไปบ่นตาทวดเนี่ยน้องพูดของน้องเอง
ไม่ได้แบบไปฟังใครมาหรือแม่สอนมานะน้องพูดเอง
น้องเป็นเด็กอารมณ์ดีร่าเริงค่ะแล้วก็ตาทั่วเลี้ยงน้องมาตั้งแต่แปดเดือน
ทำกับข้าวให้กินตลอดนะคะก็ตอนคุณยายป่วย
พ่อกับแม่ก็ขายของกลับดึกน้องก็อยู่กับตาทวด
ก็เลยรักกันสนิทกันมากค่ะคู่นี้ค่ะ นี่ไงเห็นไหมนั่งใกล้กันตลอด
ค่ะ อ่า แต่ทวดหน้าแดงแดงนี่แดดใช่ไหม แดด
ตาทวดบอกไม่ดื่มแล้วต้องเชื่อ ผมเป็นห่วงไงก็โดนแดดไง